วิถีชีวิตคนเมืองนะเวลาชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยอาศัยรถยนต์ไม่ทันแน่
รถติดมากหลายคนก็ต้องขึ้นรถไฟฟ้ารถใต้ดิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ
ผู้หญิงคนนึงขึ้นรถไปมันก็เบียดเสียดกันอะเนาะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาถูที่ตัว
ก็เข้าใจว่าคงเป็นกระเป๋าของคนที่ยืนเบียดกันอยู่

พอขยับออกเสร็จปุ๊บเอ๊ะก็ตามมาเบียดอีก

พอเอียงตัวออกปุ๊บไอ้คนนั้นก็เอียงตัวตามเหมือนจงใจจะมาเบียด
เธอเลยบอกขอก้มดูหน่อยละกันมันใช่กระเป๋าไหม
พอก้มลงไปดูอ้าว ไม่ใช่ มันอวัยวะเพศผู้ชายเลยค่ะที่เอามาถูถูตัวเธออะ มันไม่ใช่
นี่เธอถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะแต่เหมือนคนก่อเหตุก็พยายามจะแบบหันหน้าหลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เดินลงไปเธอบอกว่าเธอเล่าเรื่องนี้ผ่านทวิตเตอร์นะคะ
เธอบอกว่าสามมกราคมถูกคนโรคจิตเอาอวัยวะเพศมาถูไถตัว
เธอบอกโดนดีเข้าซะแล้ว ผู้สื่อข่าวเราพอเห็นทวิตเตอร์นี้ก็เลยติดต่อไปพูดคุยกับผู้หญิงผู้เสียหายค่ะ
คุณนำโชคบุญชูไปคุยกับเธอนะคะเธอบอกว่าปกติเนี่ยใช้รถไฟฟ้าเป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะว่าทำงานอยู่ย่านชิดลมช่วงเที่ยงก็จะออกมาทำธุระ
แล้วก็จะขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีอโศกกลับไปทำงานที่ชิดลม
มันก็ประมาณ สามสี่ สถานีเองนะคะ จากอโศกถึงชิดลมเนี่ย
เธอขึ้นตู้สุดท้ายท้ายขบวนหน่อย
มีคนใช้บริการแน่นเลยค่ะก็จะยืนติดประตู
จนกระทั่งถึงที่สถานีเพลินจิต
คิดว่าสถานีนี้แหละคือสถานีที่คนร้ายชุดดำเนี่ย
คนคำอนาจารย์เธอเสื้อสีดำคนนี้ขึ้นมา
แล้วก็เอาอวัยวะเพศมาถูไถมาเบียดเธอไม่หยุดเลย

ขบวนมันแน่นมากอะค่ะเราก็คิดว่ามันเป็นกระเป๋า
หรือว่าเป็นของที่แบบเขาสะพายไว้ด้านหน้า

เพราะว่าแบบเราไม่ชอบให้ใครมาเบียดขนาดนั้น
พอเราถอยเขาก็ถอยตาม
แล้วเหมือนจังหวะที่เรารู้สึกว่าแบบมันดูแปลกเราก็เลยถอยออกแบบถอยออกเยอะอะค่ะ
พอเราถอยออกเยอะเขาก็เอ็นมาหาเราแบบเอ็นน่าเกลียดอะค่ะเอ็นแบบดูแบบไม่ใช่อะ
เราก็เลยก้มลงเหมือนแบบคือเราจะด่าแล้วแหละจริงแล้วอะค่ะ
เราก็แบบพอก้มลงไปเราก็เลยเห็นว่าเขาเอาอวัยวะเพศเขา
คือมันออกมาแบบนอกกางเกงเลยค่ะแบบมาดันเราอยู่
เราก็เลยเหมือนแบบด่าออกไปครับ
คุณคนเป็นผู้หญิงเจอแบบนี้

ใช่คือช็อกอะอันดับแรกคือช็อกทำอะไรไม่ถูก
คือแล้วด้วยความที่คนมันแน่นมากมันเบียดติดกันมากอะ

คุณผู้ชมบอกว่าให้ตะโกนด่าดังให้มันอับอาย

ให้คนเขารู้ให้ทั่วกันให้ได้อายกันไปข้างหนึ่งแหละ

ซึ่งตอนถ่ายคลิปเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนเขารู้ตัวก็พยายามหันหลังให้กล้องเลยค่ะ
หันหน้าไปทางอื่นพยายามบ่ายเบี่ยงหน้าไม่ให้ติดในกล้อง
จนกระทั่งถึงสถานีเพลินจิต ผู้ชายคนนี้ก็เดินออกจากขบวนรถไป
เธอก็เลยรีบเดินตามไปแล้วก็คิดว่าคงไม่น่าจะจับได้เอง
เลยไปหารอปภของสถานีรถไฟฟ้าดีกว่า
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเอาคลิปให้ดู
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันวอลแจ้งดักจับ

พอเล่าเหตุการณ์ให้รอปภฟังเสร็จแล้ว
ตกใจอะทำอะไรไม่ถูกโทรหาเพื่อนร้องไห้

คือเราสติแตกเราโทรหาเพื่อนแล้วเราก็ร้องไห้ในสถานีเลย
คือแบบเราคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรารู้สึกแบบมันแย่มันน่ากลัวมันแบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้
เราคือเหมือนบ่ายวันนั้นทั้งบ่ายก็คือเราก็พังไปเลย
คือเราโทรหาใครเราก็ร้องไห้เราเจอใครเราก็ร้องไห้อะไรอย่างนี้

จนกระทั่งแบบเจอเพื่อนเจออะไรเสร็จแล้ว
ค่อยรู้สึกว่าแบบเออเราต้องทวิตบอกทุกคนแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วแบบเออมันทุกคนต้องรู้อะไรอย่างนี้
เราก็เลยตัดสินใจแบบโพสต์รูปเขาทวิตเรื่องนี้ออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ช่วยเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีอะไรทั้งหมดเลยนะ
หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมให้ด้วย

เห็นหน้าเต็มแบบนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
ประวัติเยอะทำลามกอนาจารย์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามคุณทำมาจะสิบปีแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้คือถูกตักเตือน
แต่ครั้งนี้คงแค่ตักเตือนไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณมีคดียาวมาตลอดทำต่อเนื่องทำแล้วทำอีก

มันอันตรายมากค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่า